กลับมาในช่วงนี้อย่างที่สัญญงสัญญากันเอาไว้ในเบรกที่แล้ว

ถูกต้องแล้วคุณผู้ชมหลายท่านก็ไปเที่ยวกันมาในช่วงวันหยุดยาว
ดิฉันก็มีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวเหมือนกัน

หนีไปพม่ามาก็ได้ไปหลายเมืองนะคุณ
ดิฉันไปในปีดอร์ซึ่งเป็นเมืองหลวงใหม่ของเขา
แล้วก็ไปย่างกุ้งเป็นเมืองหลวงเก่านะคะ
ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเนปิดอร์เป็นเมืองที่ค่อนข้างจะเป็นเมืองใหม่
แล้วก็มีการจัดเรียงผังเมืองที่ค่อนข้างสวยงาม

ใช่ถนนก็หลายเลนมากใหญ่มากเลย

ใช่สวยมากให้ดูบรรยากาศกันไปก่อนนะคะ

คนพม่าเนี่ยเขาก็มีความเชื่อความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา

เพราะฉะนั้นแล้วที่ประเทศพม่าก็จะมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก
ให้เราได้กราบไหว้ขอพรเสริมความเป็นสิริมงคล

ก็คือไปมหาเจดีอุปตะสานติที่เมืองเนปิดอร์
คุณผู้ชมเนี่ยเส้นทางเข้าไปสวยไหม

เรามองเห็นมหาเจดีเนี่ยโดดเด่นเป็นสง่ามาก
ภายในข้างทางเขาก็จะมีร้านขายของเนี่ยแบบนี้คุณ

คล้ายกับในประเทศไทยในวัดบ้านเราเนี่ยค่ะ
และด้านข้างตรงนี้ขายผลไม้
นี่ผมมองไปผมไม่เห็นคุณเลยเนี่ย
คุณมาในชุดลายพรางเหรอฮะ มันดูเป็นพลางไง ใช่ค่ะ
ดิฉันกลมกลืนมากแต่ว่าอย่างที่บอกนะคุณผู้ชมว่า
ในประเทศพม่าทุกวัดส่วนใหญ่เขาจะต้องถอดรองเท้าก่อนเข้าวัด
แล้วนี่ต้องเปลี่ยนชุด แล้วก็ห้ามใส่กางเกงไงผู้หญิง
ผู้หญิงก็จะต้องใส่กระโปรงคล้ายกับเวลาเราไปวัดพระแก้ว

ชมความสวยงามของมหาเจดีอุปตะสันตินะคะ
ซึ่งเป็นแบบจำลองมาจากมหาเจดีชเวดากองในกรุงย่างกุ้งเลย
ความสูงนะคุณผู้ชมประมาณเก้าสิบเก้าเมตร

เขาบอกกันว่าเทียบเท่าขนาดจริงของมหาเจดีชเวดากองที่ย่างกุ้งเลยนะคะ
ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่
สร้างแรงดึงดูดให้กับบรรดานักท่องเที่ยว
เข้ามาเที่ยวชมได้เป็นจำนวนมากเลย
ไม่แพ้กับมหาเจดีชเวดากององค์จริงที่ย่างกุ้งเลย
วันนี้ดิฉันไปมาในช่วงแบบเย็นๆหน่อยที่เห็นกันอยู่
อากาศดีมากคุณค่ะแล้วบรรยากาศดูนะ
คือมันเงียบสงบมันร่มเย็นมากนะคะ
อันนี้ดิฉันเดินเข้าไปภายในมหาเจดีนะคะ
ก็ไปขอพรสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ภายในตัวมหาเจดีเนี่ยคุณก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ
ที่เป็นผนังหินแกะสลัก
สวยมากโดยรอบเลยนะคะแล้วต้องบอกว่าท้องฟ้าโปร่งมาก
พอขึ้นไปยืนด้านบนเจดีนะคุณเราสามารถมองเห็นวิวของเนปิดอร์ได้แบบ
แทบจะสามร้อยหกสิบองศาเลยทีเดียว โอ้โหมันสูงไง
ใช่ค่ะแล้วก็สวยมากเลยท้องฟ้าแบบโอ้โห
ถ้าเกิดใครติดตามในโซเชียลมีเดียของดิฉันนะภาพที่ถ่ายออกมาเนี่ยถ่ายเองจากกล้องโทรศัพท์มือถือธรรมดา
สวยมากแบบท้องฟ้าสวยมากจริงบอกเลยว่าแนะนำให้ไปเที่ยวกันนะคะ
ไปถึงมหาเจดีชเวดากององค์จำลองแล้วนะคะที่เนปิดอร์
เราก็ต้องไปที่เจดีชเวดากององค์จริงกันบ้าง
พาน้องไปด้วยนะคะน้องนักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาสิบสองบ้านเอกนะคะ ครับ
เป็นน้องยุวทูตเราก็ได้ไปชมความสวยงามของมหาเจดีชเวดากอง
บอกเลยว่าสวยมากองค์จริงเนี่ยย้ำนะฮะอยู่ที่ย่างกุ้ง
ที่ย่างกุ้งนี่นะคะตอนนี้มาถึงย่างกุ้งแล้วนะให้เปรียบเทียบกันให้เห็นสองที่นะคะ
มีลักษณะโดดเด่นสวยงามเป็นสิ่งก่อสร้างที่มองเห็นไกลเลยค่ะ
ถ้าเราอยู่ในเมืองย่างกุ้งเราก็จะมองเห็นองค์มหาเจดีนี้โผล่ขึ้นมา
ว่าจะอยู่จุดไหนของย่างกุ้งจะมองเห็นนะ โดยรอบก็จะมีพระประจำวันเกิดตั้งอยู่นะคะ
เพื่อที่ให้เราได้ส่งน้ำพระประจำวันเกิดโดยแต่ละวันก็จะมีรูปปั้นที่เป็นสัญลักษณ์นะคะ
มหาเจดีชเวดากองมีความกว้างใหญ่มากโดยรอบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากเลย
เราก็จะเห็นคนพม่ามานั่งสมาธิกันด้วยมาขอพรกราบไหว้บูชา
บริเวณแห่งนี้เขาเรียกว่าลานอธิษฐานอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ใกล้กับเสาหงชาวพม่าเขาบอกว่าถ้าเกิดมาขอพรที่ลานอธิษฐานแห่งนี้
จะช่วยให้พรที่ขอสำริดผลพื้นที่ตรงนี้คนพม่าเขาเรียกกันว่า
พื้นดินแห่งความสำเร็จ อ๋อพื้นดินแห่งความสำเร็จ
เพราะว่าเขามีเรื่องเล่ามาว่าลานอธิษฐานแห่งนี้นะ บุเรงนองเนี่ย
เคยมาขอพรเคยมาอธิษฐานก่อนที่ตัวเองจะได้ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์

ใช่ค่ะซึ่งความสำคัญของมหาเจดีชเวดากองเขาก็เชื่อกันว่าเป็นที่ที่บรรจุ
พระเกษาธาตุของพระพุทธเจ้า
ชาวพุทธนะคะจึงมีความเลื่อมใสสัทธามาก
แต่เขาต้องบอกว่าไม่ได้ทราบแน่ชัดว่า
สร้างขึ้นในยุคสมัยของพระมหากษัตริย์พระองค์ใด
แต่ว่าพระมหากษัตริย์พม่า
เขาก็จะทำบุญด้วยการสร้างพระเจดี
อัญมณีเพชรพรอยหรือเครื่องประดับต่าง
สังเกตว่าบริเวณโดยรอบมหาเจดีก็จะ
ประดับประดาษไปด้วยอัญมณีแล้วก็ทองนะคะ
นี่ก็เป็นวันที่น้องใบตองไปเนี่ย

แล้วก็ที่สำคัญชาวไทยก็เยอะเหมือนกันมากเลยคุณค่ะ
ทัวร์ไทยเนี่ยไปทัวร์ท่องเที่ยววัดกันเยอะมาก
เพราะว่าเป็นช่วงใกล้จะสิ้นปีด้วย
เอาล่ะอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากแนะนำว่า
ไปถึงย่างกุ้งแล้วต้องไป
ก็คือเจดีโบดาทาวหรือโบตาตาว
เจดีแห่งนี้ก็มีความสวยงามมาก
ด้านในเป็นทองอร่าหมดเลยคุณ
นี่เหรอ โอ้โหสีทองเลยนะเหลืองอร่ามเลยใช่ค่ะ
ทองสะท้อนหน้าดิฉันเลยคุณดูสิ

และเขาเชื่อกันว่าที่นี่เป็นที่ประดิษฐานของเทพทันใจ
คุ้นไหมเทพทันใจเทพทันใจนี่ชัดเจน
รู้จักเป็นอย่างดี ค่ะหรือว่านัทโบโบยี
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ขึ้นชื่อมากว่ามีความศักดิ์สิทธิ์
เพราะเป็นที่ที่ประชาชนจะเดินทางมาขอพร

วิธีการขอพรมาดูวิธีการสักการะขอพรเทพทันใจกันเลย
เขาบอกว่าให้นำธนบัตรสองใบ
ม้วนเป็นกรวยคุณผู้ชม
ให้เป็นกรวยนะดูภาพดิฉันตามไปด้วย
สองใบแล้วก็สอดไปในมือของเทพทันใจ
แล้วก็สอดเสร็จให้เอาหน้าผากเราไปแตะที่บริเวณนิ้วของท่าน
ธิษฐานค่ะอธิษฐานเลยเสร็จปั๊บ
ดึงธนบัตรที่เสียบไว้ออกมาใบเดียว

ดึงออกมาหนึ่งใบเก็บติดตัวเอาไว้
เขาเรียกว่าเป็นเงินขวัญถุงแหละเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
ว่ากันว่าถ้าจะอธิษฐานขอพรเทพทันใจนะ
ให้ขอหนึ่งเรื่อง
เรื่องเดียวเท่านั้นถึงจะสำริดผล

ล้อเล่นไปวันเดียวขอเรื่องเดียวนะคะอีกหนึ่งความน่าสนใจก็คือที่นี่ค่ะ
คือเจดีแห่งนี้เนี่ยนะมีพระพุทธรูปทองคำประดิษฐานอยู่ทางวิหารด้านขวามือด้วย
ก็จะมีความสวยงามมากเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่มีความงดงามนะคะ
อกจากนี้ค่ะก็ยังมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อื่นอีกมากมายให้เราได้ไปสักการะขอพรกันที่ประเทศพม่านะคะ
แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยไปประเทศพม่าแนะนำเลยว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ควรค่าแก่การไปท่องเที่ยวมากจริงๆ
แล้วก็อยู่ใกล้กับประเทศไทยเดินทางเนี่ยชั่วโมงเดียวนะคะคุณครับ
วันนี้ก็เลยมีคำแนะนำสำหรับใครที่อยากจะเตรียมตัวเดินทางไปท่องเที่ยวที่พม่าจากท่านกงสุลมาฝากค่ะ
ข้อที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้คือเวลาเดินทางเนี่ยเราควรจะทำประกันเดินทาง
หมายความว่าเราควรจะซื้อประกันเดินทางก่อนที่จะเดินทาง เพื่อที่จะมาเมียนมา
หากเกิดอุบัติเหตุหรือเกิด ปัญหาด้านสุขภาพ เราก็สามารถที่จะใช้ประกันนี้ในการช่วยเราเดินทางกลับเมืองไทย
อีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่เข้ามาในเมียนมาเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องแจ้งกับที่พักของเรา
ว่า ให้ที่พักของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือบ้านพักที่เรามาพัก
แจ้งกับตำรวจที่นี่ว่าเราชื่อนี้ชื่อนี้แล้วก็มาอยู่ที่นี่กี่วัน
ที่ไม่ใช่เป็นของใช้ส่วนตัวนะครับออก
ในส่วนของของที่หรือสิ่งต้องห้ามเนี่ยคือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยคล้ายๆกันกับประเทศอื่น
ก็คือ ของที่ผิดกฎหมาย แต่ที่อาจจะเพิ่มเติมเข้ามาก็คือ
ในเรื่องของจำนวนเงินที่เราจะนำเข้าเมียนมาและนำออกจากเมียนมาเนี่ย
อันนี้ก็เป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆนะคะจากท่านกงสุลไทยในพม่า
เราก็ควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรบ้าง

หลายคนสนใจผมว่าสนใจแล้วก็ปัจจุบันก็มีไปเยอะ
สำหรับชาวไทยที่อยากจะไปเที่ยวในเมียนมา
หรือว่าประเทศพม่านี่แหละครับไปขอพร

ค่ะก็ดูซิว่าพรนั้นจะสำริดผลทันใจหรือเปล่านะเดี๋ยว